ทนายรณรงค์ออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้ บอกว่าสาวหล่อคนสนิทนางเอกระดับตำนาน
ใครนะ คือไปหลอกแฟนคลับสูญเงินเป็นล้านบาทครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกมีแฟนคลับนางเอกระดับตำนานคนหนึ่ง
มาปรึกษาเรื่องถูกสาวหล่อนะฮะซึ่งสนิทกับนางเอกมากนะครับ
เล่าให้คนอื่นฟังว่าเป็นแฟนกันมาชักชวนให้ร่วมลงทุนหุ้นสิงคโปร์
แฟนคลับคนหนึ่งหมดเงินไปหกล้านกว่าบาทในระยะเวลาสี่เดือนครับ
หลังจากรู้ว่าถูกหลอกก็พยายามดำเนินคดีเองติดต่อนางเอกคนดังกล่าว
ก็อ้างบอกว่าเลิกยุ่งกับสาวหล่อคนนี้แล้วแต่ปรากฏว่ามีหมายจับในอีกคดีหนึ่งนะฮะ
ที่ไปหลอกลงทุนร้านกาแฟห้าล้านบาทตำรวจก็ออกหมายจับแล้วเหมือนกัน
ปรากฏว่านางเอกคนนี้ไปประกันตัวสาวหล่อถามว่าทำไมถึงกล้าเชื่อลงทุนขนาดนี้
ผู้เสียหายบอกว่าก็เป็นแฟนคลับมาสิบหกปีนะรักมาก รักมากเป็นแฟนคลับนะ
ตั้งแต่เล่นละครนะครับเรื่องที่เป็นละครในตำนานนะฮะ
คุณผู้ชมทีมข่าวได้คุยกับคุณชวนพิษผู้เสียหายเล่าบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับนางเอกคนนี้มาสิบหกปี
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับไปที่ออฟฟิศของนางเอกคนนี้
ไปเจอสาวหล่อก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ก็ทำความรู้จักกันจน สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สาวหล่อเปิดตัวบอกเป็นแฟนกับนางเอกแล้วนะ ต่อมาเดือนมีนาคมสาวหล่อชวนเขาเนี่ยลงทุนเล่นหุ้น นะครับ
ก็เห็นว่าเป็นแฟนดาราน่ะก็เลยลงทุนไปหนึ่งแสนก่อนพี่สาวอีกแสนนึง
เดือนพฤษภาคมได้ผลตอบแทนมา สามสี่ หมื่นสาวหล่ออ้างว่าดาราสาวน่ะ
เขาเล่นหุ้นหลายสิบล้านนะบอกว่าเดือนกันยายนเนี่ย
จะได้เงินปันผลร้อยล้านบาทแต่จ่าย สองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งโบรกเกอร์ที่สิงคโปร์แจ้งว่า
ถ้าใครจ่ายจะได้เงินปันผลตรงนี้ก็ยอมรับว่าโลภแหละนะ
จ่ายเงินให้สาวหล่อไปอีกสองแสนบาท แต่สาวหล่อนะ
บอกว่าต้องจ่ายอีกนะค่าดำเนินการต่าง
จ่ายไปจ่ายมารวมหกล้านบาทครับมารู้ภายหลังว่าถูกโกงซะแล้ว
ทักไปถามนางเอกก็บอกว่าโดนโกงไปห้าล้านเหมือนกันนะครับ
ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจจะให้เรียกดารามาสอบปากคำ
แต่ดารานางเอกคนนี้ไม่มานะครับมีผู้เสียหายมาแจ้งความว่าถูกสาวหล่อ
คนนี้หลอกอีกหลายลายมีผู้เสียหายนะครับถึงชั้นศาลแล้วก็มี
แต่สาวหล่อก็ไม่ไปแล้วก็ขอประกันตัวไป
มาทราบภายหลังว่าคนที่ประกันตัวให้ก็คือนางเอกคนนี้แหละ
ลองฟังเสียงผู้เสียหายครับ คือคือที่จริงพี่กับเขานี่นะไม่มีอะไรกันเลยนะรักกันมาตั้งสิบหกปีคือที่พี่มาเสียใจเนี่ยคือ คือแกไม่ช่วยเหลือเราเลยอะ ใช่ไหม คิดไหมว่าแกไม่รู้กับเรื่องนี้หรือก็คิดว่าก็รู้ตอนแรกคิดว่าไม่รู้แต่พอพอบอกว่า
ทำไมจะต้องเราพูดอะไรมาเขารู้หมดพูดอะไรรู้ว่ามันยังติดต่อกันอยู่อะแล้วแล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือพี่ก็คุยกับเขานะบอกว่าเคยเลิกกันไปครั้งแล้วแล้วกลับไปหาเขาทำไมรู้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาเป็นแฟนกันจริงไหมที่ผ่านมา จริง ทนายรณรงค์บอกจริงๆมีผู้เสียหายอีกนะยี่สิบกว่าคนนะครับ
คนหนึ่งอยู่จันทบุรีหมดไปเกือบสิบล้าน
หล่อมีหมายจับอีกสองหมายแต่นางเอกคนนี้ก็ไปประกันตัวนะ
แล้วสาวหล่อตอนนี้ได้ข่าวว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับฟังทนายรณรงค์หน่อยฮะ
ตัวแฟนคลับที่พี่น้องเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า
ไหนบอกไม่ติดต่อกันแล้วทำไมยังไปประกันให้เขาอีก
สุดท้ายหมายจับมีแต่เหมือนว่าสาวธอมหนีไปที่เขมร
ก็เลยจับไม่ได้แต่ที่รู้มาเหมือนนางเอกก็โดนไปห้าล้าน
แต่ไม่กล้าแจ้งความผู้เสียหายเขาก็เลยถามไงว่า
เป็นแฟนคลับมาตั้งสิบหกปีเขาถามว่าทำไมไม่แจ้งอะพี่
ทำไมไม่แจ้งเขาบอกเขาอาย
ก็คงจะต้องเป็นประเด็นที่ตามกันอย่างต่อเนื่องล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะ อืม ฮะ